มีเหตุการณ์หลานชายแท้ฆ่าน้าชายเสียชีวิตด้วยการกระหน่ำแทง
ทนไม่ไหวแล้วสั่งซ้อนอยู่ได้ทุกวันฆ่าทิ้งซะเลยค่ะ
นี่เรามีภาพกล้องวงจรปิดให้ดูนี่คือหลานชายนะคะคนก่อเหตุ
นี่เดินเข้ามาที่สำนักของน้าชายตัวเอง
แล้วเห็นไม้ในมือไหมนั่นไม้เท้าของน้านะคะ
เดินมานี่คือห้องครัววนไปเวียนมาเหมือนหยิบจับดูอะไรก็ไม่รู้
แล้วสักพักนึงเนี่ยก็มีการเหมือนกับว่า
เปิดตู้เย็นด้วยนะดื่มน้ำบ้างดื่มนมบ้าง
แล้วมีการเอาพระเครื่องมาให้น้าชายดูด้วยค่ะ
คือทำมาบ้านน้าชายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ดื่มน้ำสบายใจใช่แต่ตามติดน้าชายตลอดทั้งวันนะ
เขาบอกไปตลาดก็ตามกลับมาบ้านก็ตามไปไหนก็ตามไม่ห่างเลยค่ะ
วนไปเวียนมาคลิปแรกเดินเข้ามาในครัวดื่มน้ำดื่มนมไป
อีกมุมนึงค่ะดูอีกคลิปนึงนะคะ
อีกคลิปนี่เห็นหน้าชัดเจนเลยถือไม้เท้าของน้าชายตลอดเวลาเลยนะ
แล้วก็เดินเข้าไปในครัวอีกครั้งคราวนี้เนี่ย
คือเห็นหน้าชัดเจนว่าใครเป็นคนก่อเหตุไม่รู้แหละว่าเข้าไปทำอะไรในครัว
แต่เหตุการณ์หลังจากกล้องวงจรปิดสองคลิปนี้คือเอามีดกระหน่ำแทงน้าชาย
หกแผลตายคาที่ค่ะ
ซึ่งในที่สุดนะครับตำรวจก็ตามจับตัวเขาได้นะครับ
โอ้โหเค้นกันอยู่นานจนกระทั่งเอาหลักฐานให้ดู
เขาถึงยอมรับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะรำคาญ
อบรมอยู่ได้สั่งสอนคือบ่นว่างั้นเถอะนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพตอนที่หลังเกิดเหตุครับ

กรีดร้องกันเสียงหลงไปหมดเพราะอะไรครับ
คือญาติญาติมาเห็นนะฮะมาเห็นศพของนาย
ไพรจิตแพนสมบัติอายุหกสิบเอ็ดปี

เพราะว่าเป็นผู้ทรงศีลถือศีลเป็นชีปะขาว
ที่นี่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายฮะ
โดยเฉพาะชาวบ้านแถวนี้นับถือท่านมาก
สภาพศพโอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่า
โดนไปแบบสาหัส
ถูกแทงด้วยมีดครับเลือดท่วม

ที่กกหูทั้งสองข้างเนี่ยข้างละแผล
แล้วก็มีรอยมีดเนี่ยเฉือนอยู่ตรงที่หูข้างขวาด้วยนะ

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้า

ตะบนในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจสพบ้านไผ่นะครับ
ก็ไปสอบสวนแล้วก็บันทึกรายละเอียดที่เกิดเหตุไว้ สอบถามญาติของผู้ตายให้การบอกว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายอารันกองคำอายุสามสิบหกปี ญาติญาติเรียกว่าหนึ่ง
ก็เป็นหลานแท้ของผู้ตายนะคุณผู้ชมมีประวัติเสพยาบ้า
หลังเกิดเหตุไปกบดานอยู่ที่บ้านของตัวเองก็อยู่ติดกับบ้านผู้ตายนี่แหละ
ห่างกันร้อยเมตรห่างกันร้อยเมตรเท่านั้น
ผู้ตายเป็นผู้ทรงศีลเป็นชีปะขาวอย่างที่นำเรียนนะครับ
ลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาจำนวนมากเลย นางสาวสุพรรษากองเสนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นหลานสะพ้ายของผู้ตายเล่าบอกว่าช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุนะครับ
ในหนึ่งเนี่ยนะเดินมาวนเวียนวนเวียนที่หน้าบ้านผู้ตายหลายรอบนะ
เดินตามผู้ตายไปตลอดเวลาอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปไปตลาดก็ไป
กระทั่งผู้ตายกลับมาบ้านในหนึ่งก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่นั่นแหละ
แล้วหาจังหวะปลอดคนครับ คราวนี้ในหนึ่งมากับเพื่อน
คุณผู้ชมดูภาพจำลองนะมากับเพื่อนอีกสองคน
พอจอดรถจักรยานยนต์ได้ครับก็วิ่งเข้าไปกระหน่ำแทงผู้ตายจนเสียชีวิต
เสียชีวิตทันทีเลยครับแล้วก็หลบหนีกลับบ้านตัวเอง
นะฮะตำรวจนะครับรีบมาที่บ้านของในหนึ่งนะครับ
สพบ้านไผ่เนี่ยไปจับตัวเอาไว้ได้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยครับ
คุณผู้ชมฮะทำซึมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ช่วงแรกปฏิเสธเสียงแข็งด้วย แต่พอตำรวจเอาพยานหลักฐานมาให้ให้ดูเนี่ยนะครับ
อะไรล่ะที่มัดนี่ครับ โดยเฉพาะเสื้อสีขาวเปื้อนเลือดตัวนี้
ที่คาดว่าในหนึ่งเนี่ยเอามาเช็ดเลือดที่มือเขา
แล้วก็ไปเจอมีดทำครัวอีกยาวสักยี่สิบเซนติเมตรได้คุณผู้ชม
มีเลือดติดอยู่ด้วยคาดว่านี่แหละจะเป็นอาวุธที่ใช้สังหาร
สอบสวนขยายผลอยู่นานเค้นอยู่นานสุดท้าย สุดท้ายหนึ่ง
หนึ่งบอกผมลงมือจริง เนื่องจากไม่พอใจที่น้าเนี่ย
นะที่เป็นชีปากขาวชาวบ้านเขาเรียกหลวงตาหลวงตาเนี่ย อบรมจังเลย
ก็เลยลงมือฆ่าน้าชายจนตายจนเสียชีวิต
ครั้งนี้ล่ะฮะ วันนี้เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไป
ก็ได้คุยกับญาติญาติทั้งของคนตายและคนก่อเหตุนะคะ
เขาบอกทุกคนรู้ ในหนึ่งอะเสพยาจนหลอนจน บ้าจน ก่อเหตุแบบนี้แหละเราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวลงไปที่สำนักชีปะขาวก็คือสำนักของหลวงตาหรือว่าผู้ตายนะคะ ไปเจอกับหลานสาว อ๋อ ฮะ ครับ
พาเราไปดูที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ทำท่าทางจำลองเหตุการณ์ให้ดู
บอกว่าตอนนั้นทุ่มนึงเธอกับแม่ก็นั่งอยู่กับน้าชายที่เสียชีวิตนี่แหละ
นั่งอยู่ในบ้านน้าชายนั่งก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อยู่
อยู่ในหนึ่งเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเอามีดจ้วงแทงแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
ก็คือเปิดประตูเข้ามาเลยเปิดประตูแล้วก็มาแทงแบบไม่ยั้งเลยค่ะแกล้มลงกับพื้นแล้วก็มาแทงแบบไม่ยั้งค่ะ แทงแทงแทงเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ย เอ่อทางผู้ตายเนี่ยนั่งมองโทรศัพท์ด้วยคือคือไม่ เอะใจใช่ ไหม ใช่ ใช่ ค่ะไม่เอะใจค่ะไม่ได้ระวังตัว
ไม่เอะใจค่ะ อืมพอจะทราบไหมก่อนหน้านี้เขามีปัญหาอะไรกัน คือปัญหานี่ ตามจริงแล้วไม่มีค่ะแต่ว่า ทางที่เป็นน้าค่ะที่ผู้ตายอะ เขาจะชอบใช้คำพูดแบบเป็นห่วงหลาน ปมปัญหามาจากอะไร
แต่ เสียงกระแทกออกแบบกระแทกแบบเป็นห่วงหลานอะไรแบบนี้
แต่คนที่เขาก่อเหตุก็คือเขาเสพยาเขามีอาการเสพยา
แล้วก็พวกหลอนพวกมีนิสัยแบบก้าวร้าว
มันสุดๆเลยค่ะ มันโหด มันโหด มันสุดๆ
แต่ว่าถ้ามันออกมาเนี่ย ถ้ามันออกมาเนี่ยพวกแม่อายุยาวกว่าทุกคนเลย
ก็มีการคุยกับญาติญาติแล้วก็ขอเข้ามากล่าวโทษแทนลูกชาย

บอกแค่ว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้เรื่อง

ฝากขังศาลจังหวัดเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีการทำแผนเพราะว่าผู้ก่อเหตุไม่ยินยอม
แต่ยอมรับสารภาพปมการก่อเหตุทุกอย่างแล้วนะคะ
ก็รับโทษในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเสพยาเสพติดค่ะ